ช่วงแรกพาคุณผู้ชมไปดูข่าวหน้าหนึ่งเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นที่ตลาดโรงเกลืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะคะ
แต่ว่าทางพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาก็ไม่เข้าใจ คือเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง ค่ะ
เพราะว่าตามปกติก็มักจะมีชายชะกันเข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็มายึดสินค้าไป
จนทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนนึงนะคะแล้วก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
เรื่องนี้ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมฉุนขาดเลย บอ กว่าอ้าวทำไมอะเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจสอบในตลาดโรงเกลือ ค่ะ
ต้องบอกก่อนเหรอจะต้องแจ้งใครก่อนเหรอเป็นพื้นที่เฉพาะเหรอ
ตลาดโรงเกลือเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ได้รับแจ้งมาทั้งจากในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศเองว่ามีสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์เยอะ
ดังนั้นเจ้าที่ก็ไปตรวจสอบตามหลักอยู่แล้ว นี่เป็นภาพเหตุการณ์ชุลมุนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
เข้าไปแล้วก็ไปตรวจสอบสินค้าค่ะไปจอดที่หน้าร้านจำหน่ายน้ำหอมและเข็มขัด
แล้วก็บุกเข้าไปจับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ เช่นน้ำหอมเข็มขัด แล้วก็นำใส่ถุงผ้าขาวกว่า สิบ กระสอบ
เป็นแม่ค้าชาวกัมพูชาเจ้าของร้านแล้วก็จะนำตัวนางหมวยเนี่ยขึ้นท้ายรถบรรทุกหกล้อ
แต่ก็อย่างที่เห็นในภาพถูกพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาในร้านข้างเคียง
พยายามจะออกมาขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่จับนางหมวยขอให้ยึดแต่สินค้าไปอย่างเดียวได้ไหม
พยายามขู่ไม่ให้ชาวกัมพูชาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขวางแล้วก็จะนำตัวนางหมวยไป
พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ขายอยู่ในตลาดโรงเกลือพอรู้ข่าวแบบนี้เนี่ย
ไม่ได้มาเฉพาะร้านค้าข้างๆแล้ว มากันเต็ม เลยลุก ฮือมาเลยนะคะนับร้อย มากันเกือบหมด เลย
ขวางเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการปะทะกันมีเหตุชุลมุนเกิดขึ้น
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุตำรวจฝ่ายสืบสวนสภ.คลองลึกก็ได้จับกลุ่ม
นายสมโอนกงอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นเจ้าของร้านขายที่นอน บริเวณล็อกซีภายในตลาดโรงเกลือ
และนายสายหายิมอายุ ยี่สิบสาม ปี เจ้าของร้านขายเครื่องมือรถ
ร้านอยู่ที่บริเวณล็อกซีในตลาดโรงเกลือเช่นเดียวกัน
เนื่องจากว่าทั้งสองคนนี้ค่ะมีภาพปรากฏอยู่ในคลิปที่ชาวกัมพูชาถ่ายเอาไว้
แล้วก็แชร์กันเอาไปเป็นจำนวนมากคือภาพชัดเจนว่าสองคนนี้ได้เข้าไปร่วมทำร้ายเจ้าหน้าที่
ก็เลยมีการจับกลุ่มจากการสอบสวนทั้งสองคนสารภาพนะคะว่าอยู่ในเหตุการณ์จริงๆ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีกลุ่มชายชะกันก็มาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่บ้างล่ะเป็นหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบบ้างล่ะ
ก็มาเรียกเก็บเงินกับ พ่อค้าแม่ค้าอยู่บ่อยครั้งพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกก็เลยทนไม่ไหวก็เลยไม่มั่นใจว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือเปล่า ค่ะ
บวกกับตลาดโรงเกลือตอนนี้ คนเข้าไปซื้อของน้อย เศรษฐกิจซบเซา ขายได้เงินก่อนน้อย พ่อค้าแม่ค้าก็เครียดพอสมควร ค่ะ
แล้วก็มาโดนยึดสินค้าอีกมาโดนเรียกรับเงินจากคนที่มาอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่อีกพวกเขาบอกว่าเขาก็อยู่กันไม่ไหวเหมือนกัน
พนักงานสอบสวนก็เลยตั้งข้อกล่าวหาหลายกระทงนะคะรวมถึงกรณีการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่และทำลายทรัพย์สินของทางราชการด้วย
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ก็ร้อนไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ออกมาพูดถึงกรณีนี้บอกว่า
อ้าว เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบสิ เพราะว่าตลาดโรงเกลือได้รับเรื่องร้องเรียนมาเยอะว่ามีสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญา
ไม่ใช่ร้องเรียนเฉพาะในเมืองไทยในต่างชาติเขาก็ร้องให้ทางการเข้าไปตรวจสอบเหมือนกัน

ไปตรวจค้นจับกลุ่มสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาประเภทน้ำหอมค่ะ ที่บริเวณตลาดโรงเกลือที่จังหวัดสระแก้ว
ซึ่งเจ้าของร้านเองก็รับทราบพร้อมกับแสดงตัวเป็นเจ้าของสินค้าในร้าน ซึ่งก็แน่นอนเป็นสินค้าที่เป็นของปลอมแล้วก็ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ
อันนี้เป็นภาพที่พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชายังโกรธอยู่
แล้วก็ตำรวจที่เข้าระงับเหตุการณ์อีกสี่คน

แต่ว่าเหล่าพ่อค้าก็ยังมีความโกรธเคืองกันอยู่
บอกว่าใช้รถจอดอยู่ใช้ไม้ใช้ก้อนหินทุบรถคันนี้ค่ะ
ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะอย่างที่เห็น ผลักจะแบบคว่ำคว่ำรถเลย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เนี่ยถอนกำลังออกจากพื้นที่หมดแล้วเพื่อลดความตึงเครียดนะคะ
ผู้บาดเจ็บเองก็เข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลคลองลึก
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีตลาดโรงเกลือเนี่ยหลายๆคนไปก็มักจะเห็นร้านค้ามากมายเลย
มีทั้งเสื้อผ้ามือสองเสื้อผ้าแฟชั่นแล้วก็แน่นอนมีเรื่องของสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะคะ
ทีนี้เรื่องของการใช้มวลชนมากดดันการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แบบนี้
มีการทำร้ายเจ้าพนักงานแบบนี้ก็ถือว่าต้องมีการลงโทษอย่างเด็ดขาด
ในขณะที่พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ว่ามีการร้องเรียนทั้งภายในและภายนอกประเทศ
เกี่ยวกับสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดสะแก้ว
ที่ผ่านมาก็มีหน่วยงานหลายแห่ง
พยายามเข้าไปแก้ไขแต่ก็เกิดปัญหาตามมา

เพราะมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กรมศุลกากร และหน่วยงานรัฐอีก เจ็ดถึงแปด หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องไปฟังเสียงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ
เขาบอกผมว่ามีหลักฐาน ผมก็บอกให้เข้าไปจัดการ การเข้าไปจัดการไม่ได้ว่าเดินเข้าไปจับไม่ได้ มันก็ต้องบอกผู้ว่าบอกคนที่เกี่ยว
ข้องว่าจะจัดการยังไงเมื่อสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์อยู่
เต็มมือตรงนี้ จะไม่ให้แก้เป็นนโยบายของใครผมอยากจะรู้ ก็พูดกันมาให้ชัด
ดำเนินการเอาผิดกับกลุ่มคนที่ทำลายทรัพย์สินของทางราชการ
และทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะ